คุณผู้ชมช่วงนี้ไข้เลือดออกระบาดอีกแล้วนะฝนตกยุงเยอะ ยุงลาย่ นะฮะ ค่ะใช
ประชาชนก็ต้องระวังพระสงฆ์เองก็ต้องระวังเหมือนกันฮะ
อย่างพระที่วัดไทยสามัคคีที่แม่สอดจังหวัดตากเขาก็หวั่นว่าจะเป็นไข้เลือดออกทำยังไงดีล่ะ
เอามุ้งมากางแล้วก็ฉันข้าวซะเลยเออเดี๋ยวเป็นไข้เลือดออกนะฮะ
เอาไปดูกันหน่อยนะฮะนี่นี่ครับลูกศิษย์วัดไทยสามัคคีในตำบลแม่กาสา
กำลังช่วยกันกางมุ้งขนาดใหญ่มากครอบโต๊ะเอาไว้เลยเป็นโต๊ะ
พระทหารที่เตรียมถวายเป็นพระเป็นสามเณรนะครับ
วัดทั้งในช่วงเช้าก็ช่วงเพลจนกลายเป็นภาพที่แปลกตาของญาติโยม
คือพระต้องไปฉันข้าวในมุ้งแทนนะครับ
พระประหลัดชัชวานติกคณโยขอไปฮะ
พระประหลัดชัชวานติกขยาโนนะเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดนะ
ได้ไขข้อข้องใจว่าที่ต้องกางมุ้งให้พระฉันพระทหารเนี่ย
เพราะว่ากำลังมีการปรับปรุงสาราหอฉันนะครับ
เนรจึงต้องใช้สารามริมน้ำเป็นหอฉันชั่วคราว
ก็ทำให้มีทั้งยุงทั้งแมลงวันรบกวนแหละนะฮะ
ในพื้นที่ของแม่สอดก็เลยต้องเฝ้าระวั
เพราะว่าไม่ให้พระให้เนรนั้นอาภาษณ์
จากการป่วยเป็นไข้เลือดออกนะครับ

ในจังหวัดตากเนี่ยสองร้อยยี่สิบสี่ราย

ทางวัดเองก็ต้องระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับ